อย่างคุณพ่อลูกสี่พี่เปิ้ลนาคอนของเรานั่นเอง
เปิ้ลนาคอนบอกเลยว่าขอเอาใจขอคนที่รักซีฟู้ดกับรักเนื้อนะคะ
มาปิ้งย่างด้วยกันค่ะคุณ
บอกเลยพี่เปิ้ลทุ่มสุดตัวค่ะ
ทำไมถึงเป็นเจ้าโปรเจกต์เหรอจริงๆนี่ยังไม่เรียกเจ้าโปรเจกต์นะ
เพราะว่าเท่าที่ศึกษาหรือคุยกับผู้ใหญ่

เขาทำกันบางคนทำกัน สามสิบ โปรเจกต์

เพราะฉะนั้นเราก็เลยเรามีความรู้สึก
เรายังไม่ถึง สามสิบ โปรเจกต์เลย

คงจะเป็น คงคงจะมีแรงผลักดัน ที่ยิ่งใหญ่ อยู่
ก็คือลูกทั้งสี่คน

ครัวขุนคุณทองรัชดาซอยสี่

วันนี้เราเปลี่ยนมาทำซีฟู้ดบ้าง
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนมาทำอะไรสักอย่าง
จูนบอกเลยว่าต้องทำให้อันดับหนึ่ง

การทำร้านอาหารเนี่ยมันไม่ใช่แต่งร้านให้สวย
โปรโมทเยอะ หัวใจมันไม่ใช่ตรงนั้น
ดีที่สุดยังไงต้องอร่อยยังไง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องหาตรงนี้ให้เจอก่อน

ก่อนที่จะลงทุนก่อนที่จะแต่งร้านให้สวย
ก็อยากจะบอกนะครับมันเป็นกิจกรรมใหม่

นอกจากที่เราได้รู้กันอยู่ว่าทำโคขุน

อาหารที่เกี่ยวกับเนื้อมาตลอด สิบ ปี
มาวันนี้เราหันมาทำซีฟู้ดกัน
ก็ลองมาคนทำซีฟู้ดกันทั้งประเทศแล้วล่ะ

แต่ลองมาดูว่าซีฟู้ดของเราแตกต่างกับคนอื่นยังไง
กับวิธีคิดของจูนที่เขาบอกว่า
พี่เปิ้ลสิ่งที่เราทำแต่ละอย่างเนี่ย
อาหารที่เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร
เราต้องทำให้เหมือนกับพ่อทำให้แม่ทำให้พ่อ

กิน เพราะฉะนั้นอาหารแต่ละชิ้นอาหารแต่ละคำ

ปลาแต่ละตัวต้องสดและต้องดีที่สุด
ให้กับคนที่เรารักกินเสมอ
นี่คือหัวใจของร้านโคขุนคุณทอง
ที วี นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดีๆ อีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป